มาตามกันต่อกับคดีที่มีสาวสุมราชอายุสามสิบปีถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
เอาศพไปหมักเอาไว้ที่ถังแล้วเอาถังไปโยนทิ้งไว้ในเหว
ชื่อว่าเขาศกที่พังงาคุณผู้ชม
ญาติบอกแบบนี้ว่าจริงผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะไปคบผู้ชายคนใหม่ได้ประมาณสองเดือน
แต่ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนั้นหรือไม่
เพราะว่าก่อนหายตัวไปมีรถกระบะมารับไปถึงบ้าน
สุดท้ายกลายเป็นศพแบบนี้ไปคลายปมพร้อมกันกับรายงานเช่นนี้ครับ ขอลูกวิญญาณของลูกกลับบ้านกับแม่แม่ แม่มารับลูกเลย
นี่คือหัวอกนางพวงรัฐผู้เป็นแม่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสุภัตรายอดแก้ว
ลูกสาววัยสามสิบถูกฆ่ายัดถังนำมาทิ้งลงเหวบนเขาศกจังหวัดพังงา
ผู้เป็นแม่จุดเทียนเรียกลูกสาวกลับบ้านทั้งน้ำตา
ปฐมบทของเหตุการณ์เริ่มจากตำรวจไปพบศพสุภัตราหรือปู
ถูกฆ่ายัดถังพลาสติกโยนลงเหวลึกเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
เสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันคาดว่าถูกทำร้ายมาจากที่อื่น
แล้วยัดใส่ถังทั้งที่ยังมีลมหายใจกระทั่งสิ้นใจตาย
นางพวงรัฐยืนยันกับตำรวจว่านี่คือศพของลูกสาว
เพราะจำรองเท้าและเสื้อผ้าได้ลูกหายไปตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายน
มีรถกระบะอีซูซูมารับที่บ้านในพื้นที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวอีกเลยกระทั่งสุดท้ายมาเจอกลายเป็นศพ

น้าผู้ตายให้การบอกหลานย้ายไปอยู่กับแฟนใหม่ไม่นาน
และไม่ค่อยได้ข่าวคราวรู้เพียงว่าชอบทะเลาะกันบ่อย
เหตุที่หลานขาดการติดต่ออาจเป็นเพราะญาติไม่อยากให้คบกับชายคนนี้

ไปอยู่บ้านเกวนนั้นเขาแต่เกวนไม่นะแต่ว่าตาโลกัน บ่อยๆไม่รู้ครับพอเข้าไปให้ไปต้องเรื่องการติดต่อนี้ไม่รู้เขาอยู่กับเกวนหรืออยู่กับใครครับ บางทีก็ไม่ไม่รู้ว่าหน่อยใจได้เพราะว่าญาติพี่น้องเขาห้ามว่าอยากขอบกับคุณนี่
เป้าหมายมุ่งไปที่แฟนใหม่
นำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี

และเป็นแม่นายสุคลหรือเขี้ยมวัยสามสิบแปดปี
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
นางละเอียดให้ข้อมูลว่าเจอลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อวานลูกออกไปจากบ้านโดยไม่ได้บอกว่าจะไปไหนตำรวจตรวจสอบรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงินทะเบียน
บใบไม้ชชิงสองเจ็ดห้าสามกระบี่ของนายสุคล
พบที่พื้นกระบะมีร่องรอยคลูดกับวัตถุ

ตรวจยึดกระสอบใส่น้ำยางพารา
ลักษณะคล้ายกับกระสอบที่เจอกับศพ

ซึ่งเป็นบ้านที่นายสุคลอาศัยอยู่
ภายในบ้านมีกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดค่อนข้างรุนแรง
จึงทำบันทึกไว้เพื่อเตรียมขยายผลต่อไป
การจากไปของสุพัตราสร้างความเศร้าเสียใจให้กับทุกคน

เธอเพิ่งไปคบหาแฟนใหม่คนนี้ได้เพียงสองเดือน

ทิ้งสามลูกน้อยไว้เดียวดาย
เผชิญชีวิตตามลำพัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน